ไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะตำรวจก็ได้ไปตรวจสอบเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิด
กรณีคนร้ายไปแทงแล้วก็ฆ่าปาดคอคนขับรถตู้ ตำรวจบอกว่าวันนี้ลงพื้นที่นะคะ ครับ
โดยตำรวจชุดสืบสวนโรงพักแม่ปิงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็เข้าไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ในจุดเกิดเหตุที่สามารถบันทึกภาพขณะที่คนร้ายลักษณะคือเป็นชายรูปร่างท้วมตัดผมสั้น
สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนายคนนี้แหละค่ะ
ที่ก่อเหตุใช้มีดแทงแล้วก็ปาดคอนายสุภกรยาวิชัยอายุ สี่สิบหก ปีจนกระทั่งเสียชีวิต
อยู่ด้านข้างรถตู้ยี่ห้อโตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียน สามศูนย์ สามแปดสามศูนย์ เชียงใหม่
ภายในซอยทางเข้า เอส อาร์ คอนโดมิเนียม ถนนเจริญเมืองตำบลหนองป่าครั่ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้
จากการตรวจสอบพบว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตเนี่ยได้ขับรถตู้มาจอดซึ่งคนร้ายก็ไปดักรอที่ลานจอดรถตู้
คาดว่าก็น่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของคนร้ายของคนผู้ตายเป็นอย่างดีนะคะ
จากนั้นได้มีการพูดคุยแล้วก็เกิดการต่อสู้กันขึ้น
ก่อนที่คนร้ายจะใช้มีดแทงเข้าที่หน้าอกสามแผลแล้วก็ปาดคออีกหนึ่งแผล
โดยในจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าพบมีดปลายแหลมอยู่ในจุดเกิดเหตุด้วยก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็เตรียมตรวจสอบด้วยค่ะ
หลังก่อเหตุคนร้ายได้เดินเข้าไปในห้องน้ำภายในวัดหนองปากครั่งเพื่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้าจากกางเกงขายาวเป็นกางเกงขาสั้นแล้วก็เสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำเงินสวมรองเท้าสีดำแล้วก็หลบหนีไปตามถนนเจริญเมืองนะครับ
ส่วนเพื่อนข้างห้องพักแล้วก็เป็นผู้ดูแลห้องพักที่ผู้เสียชีวิตเช่าอยู่ในคอนโดมิเนียมบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็ไม่รู้มาก่อนเลยว่ามีเรื่องทะเลาะวิวาทกับใครมาก่อนหรือเปล่า
ส่วนสาเหตุก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นจากแย่งที่จอดรถพร้อมกับต้องการให้ตำรวจนั้นรีบล่าคนร้ายดำเนินคดีให้เร็วที่สุดไปฟังเสียงของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของแย่งที่จอดรถที่อื่นที่วินหรือที่อื่นนะนะแต่ไม่ใช่ที่คอนโดเพราะว่าคอนโดเนี่ยจอดได้นะฮะตาม ปกติ ค่ะแต่ ว่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจได้มีการเรียกผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งเนี่ยซึ่งคนนี้เคยมีเรื่องทะเลาะเรื่องของการแย่งที่จอดรถกับผู้เสียชีวิตมาสอบปาก
คำแล้วนะคะ แต่ตัวเขาเองยืนยันว่าเขาไม่ใช่คนร้ายนะ เพราะว่าช่วงเกิดเหตุ ขับรถตู้ไปจังหวัดเชียงราย ตำรวจก็เลยปล่อยตัวไป ส่วนเรื่องของสาเหตุการตายตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัด ต้องมีการสืบสวนสอบสวนหาหลักฐาน แล้วก็สอบปากคำพยานต่างๆเพิ่มเติมด้วยค่ะ